แบบนี้ต้องยอมรับว่าหลายงานได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เหมือนกันนะคะ
พี่คนนี้เหมือนกันเขาก็ได้รับผลกระทบจนต้องผันตัวเองจากเป็นผู้จัดการโรงแรมออกมาขายส้มตำคุณผู้ชม
แต่วิธีการขายส้มตำของเขาเนี่ยบอกเลยว่ามันเด็ดไอเดียมันดีแล้วมันก็แซ่บไม่แพ้กับรสชาติส้มตำของเขาเลย
ดิฉันก็เลยไปเจอเรื่องนี้และพร้อมจะพาคุณผู้ชมไปส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
ไปค่ะคุณผู้ชมบุคคลที่เราพูดถึงนะคะคือคนนี้ค่ะคุณออสไพฑูรย์บุญศรีวัยสี่สิบสามปีเป็นผู้จัดการโรงแรมนะคะที่เขาเนี่ยปรับตัวก็คือหันมาขับรถ
รถของเขาเป็นรถหรูด้วยนะแล้วขับรถหรูออกมาเหมือนเปิดท้ายขายส้มตำแทนอะคุณเดี๋ยว เล่าเท้าความให้ฟังก่อนว่าเดิมทีเขาเป็นทำงานในธุรกิจโรงแรมใช่ไหมคะตำแหน่งก็คือผู้จัดการเนี่ยแหละค่ะทำงานมายี่สิบห้าปีแล้วนะรายได้อะเอาง่ายๆเงินเดือนอะ หลักแสน อืม อืม

ใช่แล้วเขาก็เรียนไปด้วยเก็บเงินไปด้วยเพิ่มเติมกันไปอะค่ะจนเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยเขามีเงินเก็บอยู่แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย รายได้มันก็ไม่มีเข้า วันหนึ่งอะเงินเก็บมันจะต้องหมดไปถูกไหม เขาก็เลยตัดสินใจว่างั้นไปเปิดร้านอาหารดีกว่าก็เลยเนี่ยค่ะไปเปิดเเออ นั่น เออ ค่ะ ป็นร้านอาหารอีสานของตัวเองกลับมาเปิดที่พัทยาที่บ้านเกิดของเขาเพราะ ว่าเขาบอกว่ามันไม่ต้องเสียค่าที่ อืม

แต่ถ้าคุณยกร้านไปหาลูกค้าเนี่ยลูกค้าจะได้เห็นของเห็นเมนูและมันน่าจะทำให้เขาขายได้เยอะขึ้น
นี่มันเป็นไอเดียของเขานะคะก็เลยกลายเป็นที่มาของการยกครัวไปไว้ท้ายรถซะเลยแล้วก็ขับไปขายถึงที่ผลตอบรับจากวิธีนี้เป็นไงคุณ

ดีมากดีมากจริงลูกค้าเนี่ยคือเขาเขาก็ไปคุยกับลูกค้าด้วยนะลูกค้าบอกก็ไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรกับการที่ว่าขับรถหรูมาขายนะแต่เขารู้สึกว้าวกับการที่ยกร้านมาหาเขาถึงที่มากกว่า
ซึ่งอันนี้เอามาให้ดูกันนะคุณผู้ชมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการปรับตัวในเรื่องของการทำมาค้าขายในสถานการณ์ปัจจุบันแบบนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสู้อดทนนะคะง่ายๆสั้นๆนะช่วงนี้ไม่เลือกงานไม่ยากจนค่ะ
โอ้นี่รถรถสปอร์ตหรูเลยนะ

เอาดิแต่ใส่ส้มตำปลาร้าอะไรลงไปเพราะว่าเขาอยากจะออกไปขายให้ถึงตัวของลูกค้าได้ง่ายขึ้นเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้นนะคะ
ไม่ได้เขาบอกว่าไม่ได้จะมาอวดอะไรนะเพราะเขายังต้องทำมาหากินอยู่คุณนึกออกไหม
เนี่ยขนาดว่าเขามีรถอย่างเงี้ยเออถ้าเกิดเขาอยู่เฉยวันหนึ่งเงินมันจะหมดไปเขาก็ต้องออกมาเพื่อหาเงินให้มันเข้ามากขึ้นเพราะตอนนี้รายรับมันน้อยมากจริง
ก็ต้องการที่จะเพิ่มรายรับนะเป็นไอเดียละกันคุณผู้ชมที่อยากจะเอามาให้ดูไม่ได้เอามาอวดแต่อยากให้สร้างแรงบันดาลใจแรงกระตุ้นว่าอะไรที่เรามีความถนัดความชอบเราปรับมาเป็นไอเดียความคิดแล้วก็ออกขายมันน่าจะทำได้นะคะ เนาะจริง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครสนใจอยากจะไปอุดหนุนคุณพี่เขา
หรืออยากจะออเดอร์อยากจะสั่งวันนี้เข้าไปที่ไหนยังไงก็ลองไปอุดหนุนกันดูได้เหมือนกันนะจ๊
ดีนะการที่แบบไปทำถึงที่บ้านของลูกค้าเพราะได้กินแบบสดส้มตำมันต้องอย่างนี้แหละ
บางทีมันต้องทานที่ร้านพอมันไม่ได้ทานที่ร้านมันสั่งมามันไม่อร่อย
จืดเซ็งค่ะเนี่ยขับรถหรูกินอยู่แบบบ้านเข้าถึงเข้าถึง
เออเข้าถึงลองดูนะคะเป็นไอเดียดีพูดถึงเรื่องของการ